ตอนเช้าแบบนี้พาคุณผู้ชมไปกินไปเที่ยวกันก่อน

วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยตื่นนอนมาแล้วอย่าเพิ่งเครียดนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปกินข้าวหลามกันหน่อย
อยู่ที่มหาศาลคามแต่ว่ามันต้องไม่ธรรมดาถึงจะออกข่าวเช้าตรู่ของเราได้
เพราะว่าเป็นข้าวหลามที่ทำมาจากข้าวหลามลืมผัว
คุณผู้ชมกินแล้วเขาบอกว่าอร่อยลืมคนที่บ้านแน่นอนคุณผู้ชม
นะฮะนี่เลยพาไปที่ร้านข้าวหลามแม่บุษบาเจ้าเก่า
ริมถนนสายสารกลางจังหวัดมหาสารคามวาปีปฐุม
ทำกันขมักเขม้นทีเดียวอยู่ที่ตำบลแวงนางอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
เขาตั้งเตาเผาข้าวหลามกันหน้าร้านเลยนะแบบสดใหม่เผากันทั้งวันแบบนี้

นางบุษบาพันนนท์เจ้าของร้านบอกว่ายึดอาชีพเผาข้าวหลามขายมานาน ยี่สิบ ปีแล้ว

เริ่มจากนำกระบอกไม้ไผ่ที่รับซื้อมา
แล้วก็มาล้างทำความสะอาดให้มันแบบสะอาดจริงนะฮะแบบ
แล้วก็ผึ่งตากแดดเอาไว้ฆ่าเชื้อโรค
จากนั้นเนี่ยนำข้าวก่ำนะฮะหรือว่าข้าวลืมผัวที่เป็นข้าวเหนียวดำพันธุ์พื้นเมืองเป็นข้าวก่ำเนี่ยนะฮะ

แล้วก็นำไปคลุกกับกะทิน้ำตาลทรายเกลือเล็กน้อยให้มันกลมกล่อมแบบหวานๆเค็มๆ
ให้ได้รสชาติตามสูตรของเขา
หวานน้อยมันมากเค็มนิด
เสร็จแล้วก็กรอกใส่กระบอกปิดฝาด้วยใบตอง

แล้วก็เอาไปเรียงเอาไปเผาที่เตาฟืน
แล้วคอยกลับกระบอกให้มันสุกทุกด้าน
ถ้าเผาด้านเดียวมันจะไหม้คุณผู้ชมก็ต้องค่อยหมุนค่อยกลับกันแบบนี้นะครับ
พอได้กลิ่นหอมข้าวหลามก็เริ่มสุกได้ที่
นำไปปอกผิวไม้ไผ่ออก
ให้มันเหลือแต่เยื่อไผ่ข้างในบาง
แล้วก็สามารถลอกข้าวหลามออกมากินได้
คุณผู้ชมก็คงจะเคยทานกันอยู่แล้วนะครับนะฮะ
ข้าวหลามลืมผัวเนี่ยนะครับจะมีความหอมความอ่อนนุ่มรสชาติอร่อย
ลูกค้าติดใจกันทุกคนทีเดียว

คุณผู้ชมใครผ่านไปผ่านมามหาสารคามไปอุดหนุนกันได้
กระบอกละยี่สิบบาท
แต่ใครชอบแบบอิ่มกระบอกใหญ่ก็ห้าสิบบาทไปเลยนะฮะ

คุณผู้ชมก็คูณเข้าไปรายได้เท่าไหร่นะครับ

ยามเช้าแบบนี้มันก็หอมดีเหมือนกันนะ

อีสานเขามีข้าวหลามลืมผัวนะครับ

ไปที่ตำบลหยวนนะฮะอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว
ไปกินข้าวแตนซี่นะฮะหรือว่าข้าวแตนลื้อนะครับ
คือข้าวแตนซี่หรือข้าวแตนลื้อเนี่ยเป็นขนมของของชาวไทยลื้อ
หากินได้เพียงที่นี่ที่เดียวคือที่จังหวัดพยาวคุณผู้ชม

นางสายพินวงใหญ่ประธานกลุ่มแม่บ้านบ้านมาง
กลุ่มข้าวแตนซี่เนี่ยเล่าบอกว่า
วิธีการทำข้าวแตนซี่เนี่ย
เริ่มจากการนำข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วนะ
แช่ใส่ตู้เย็นสองคืน

จากนั้นก็เอาไปทอดให้มันพองหน่อย
แล้วก็ไปคลุกเคล้ากับส่วนผสมก็มีน้ำอ้อยมีเกลือมีกะทิ

แล้วก็ตัดเป็นซี่หรือว่าเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมบรรจุใส่
หีบห่อแล้วก็เอาไปขายได้นะครับ
แต่ละวันเนี่ยทางกลุ่มจะนำไปส่งขายตามร้านค้าต่าง
ตอนนี้ก็มีออเดอร์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
นี่เราพาไปกินกันสองจังหวัดแล้วนะครับที่มหาสารคามกับที่พะเยาคุณผู้ชมในข่าวเช้าตรู่แบบนี้คุณผู้ชมตื่นแล้วถ้าในพื้นถิ่นของคุณมีอะไรอร่อยมีอะไรน่าทานส่งมาบอกเราที่หน้าจอหรือว่า Facebook Live ก็ได้เดี๋ยวจะส่ง
ผู้สื่อข่าวลงไปชิมมาดูซิว่าในพื้นที่คุณนั้นมีอะไรน่าทานกันบ้างนะครับ